ถือว่าเรียกร้องกันต่อเนื่องมานานห้าเดือนแล้ว

ล่าสุดวันนี้ค่ะกลุ่มปลดแอบชาวสองล้อ
เขาก็เลยเดินทางไปยื่นหนังสือที่กระทรวงคมนาคม
อยากที่จะเรียกร้องให้แก้ไขพระราชบัญญัติการจราจร
บอกว่าต้องบังคับให้รถจักรยานยนต์วิ่งชิดขอบทางด้านซ้าย
ห้ามวิ่งระหว่างเลนห้ามใช้สะพานแล้วก็ห้ามลอดอุโมงค่ะ
สมาชิกกลุ่มปลดแอกชาวสองล้อได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มารวมตัวกันกว่า สองร้อย คัน

เพื่อยื่นหนังสือถึงนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ต้องการเรียกร้องให้ทางกระทรวงแก้ไขพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช สองพันห้า
ที่บังคับให้รถจักรยานยนต์ขับขี่รถชิดขอบทางด้านซ้าย
ห้ามเข้าเส้นทางหลักห้ามวิ่งระหว่างเลน
รวมถึงคัดค้านการห้ามรถจักรยานยนต์ใช้สะพานข้ามแยกและอุโมงค์
นายพีรสิทธิจิระวงภัยศาลแอดมินกลุ่มปลดแอกชาวสองล้อบอกว่า
เรียกร้องคำสั่งห้ามนี้มานานห้าเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข
วันนี้เลยต้องรวมตัวกันเพื่อมายื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีค่ะ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกัมปนาศอรุณคีรีโรธ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนางเลิ้งพร้อมกำลังตำรวจ
เดินทางมาดูแลความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
โดยก่อนหน้าที่สมาชิกกลุ่มปลดแอกสองล้อจะเดินทางมาถึงกระทรวงคมนาคม
ได้มีการนัดรวมตัวกันที่หน้าซอยพัฒนาการ สิบเจ็ด
แยกคลองตันเขตพระโขนงเพื่อจะยื่นหนังสือเรียกร้องถึงเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
เกี่ยวกับการอนุญาตให้ใช้อุโมงลอดทางแยกมหายสวรรค์หลังก่อสร้างเสร็จด้วยค่ะ